โจรแสบนะฮะทำทีเป็นลูกค้าไปขอดูรถเป็นบิ๊กไบค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู
ราคาก็เฉียดล้านแล้วครับทำทีเป็นชอบขอกุญแจเขา
ลองขับหน่อยดูซิมันจะแรงขนาดไหนสุดท้ายขับรถเอารถเนี่ย
หนีออกไปเลยครับตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์เข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ในร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ในเขตเทศบาลนครสวรรค์ช่วงเย็นของเมื่อวาน
มีคนร้ายไปขโมยรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์บีเอ็มดับเบอร์ยูสีฟ้าขาว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยซีซีครับทะเบียนหกกไก่ชชเจ็ดแปดเก้า
กรุงเทพมหานครราคาสักประมาณแปดแสนกว่าบาทแล้วก็หลบหนีไปเลย
โดยนายสรรพัฒน์พิทักษ์อังกูลเจ้าของร้านบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกค้าครับ
จริงแล้วนายคนนี้เคยเอารถมาแต่งที่ร้านแล้วหลายครั้ง
ทราบชื่อเล่นว่าจอนนี่แต่ยังไม่เคยเจอกันนะฮะ
แล้วก็ยังเคยเจอกันตามสถานบันเทิงต่างมาก่อนด้วยคือคุ้นหน้ากันแหละ
เคยเจอกันนะฮะก็คุ้นเคยกันระดับหนึ่งล่าสุดเย็นเมื่อวาน
แล้วบอกว่าขอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อยแล้วก็จะแต่งรถเพิ่มเติ
มีงบให้สักประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับ

จอนนี่ทำทีเป็นเอ๊ะรถ

ซึ่งเป็นรถของลูกค้าที่นำมาฝากขาย

ก็เลยขอลองขับไปตามถนนสายเอเชีย
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยครับ

เจ้าของร้านต้องไปแจ้งความนะคันนี้ครับ

ใครพบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยนะฮะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะ

ใครมาขอลองขับอย่าปล่อยให้เขาขับไปคนเดียว
ไม่งั้นอาจเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับ